แต่สิ่งที่จะให้คุณผู้ชมดูดังต่อไปนี้นะฮะ
คือต้องเมาขนาดไหนอาการมันถึงเป็นแบบนี้ได้คุณผู้ชม
คือพ่อค้าแม่ค้าเขาเซ็งฮะสุดเซ็งครับ
กินร้านนั้นเบี้ยวร้านนั้นมาต่อร้านนี้ก็ยังเบี้ยวร้านนี้เขาอีกครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปดูนะครับ
คือสภาพตอนแรกก็ถามว่าที่นอนอยู่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ขอโทษนะฮะเขายังไม่ตายครับ เมาหนัก นะฮะลงไปนอนกับพื้นไม่รู้สึกตัวเลย
สะกิดไปปลุกก็ไม่ตื่นเจ้าหน้าที่ล้วงกระเป๋าหยิบเอกสารมาตรวจสอบก็ยังเฉยนะครับ
สุดท้ายต้องเอาสี่คนนะฮะพยายามเตือนพี่พี่เตือน นะฮะ พี่เมาหรือพี่แกล้งตายเขาถามแบบนี้ด้วยนะฮะ
จนสุดท้ายต้องเอาสี่คนมาหามครับขึ้นรถสายตรวจเอาไปโรงพัก
เหตุเกิดบริเวณร้านลาบนะครับชื่อร้านพุทธาริมถนนมิตรภาพเมืองสระบุรี
นายพิชัยพุทธาเจ้าของร้านเนี่ยแจ้งความว่ามีชายคนนี้เมาเหล้าไม่จ่ายตังค์เมาแล้วพูดจาไม่รู้เรื่องอยากจะให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเคลียร์ให้หน่อย
กับแกล้มอีกสามอย่างแล้วก็น้ำอัดลมแล้วก็นั่งกินอยู่ร่วมสามชั่วโมง
พูดจาไม่รู้เรื่องไม่พอเมาก็เมายังพูดจายียวนเจ้าของร้าน
กับพนักงานอีก จนมีเจ้าของร้านลาบอุบลลาบอุบลเนี่ย
เลยจากร้านลาบพุษาไปประมาณหกร้อยเมตรเดินมาครับเดินมาแล้วมาบอก
พี่เจ้าของร้านพุษาเนี่ยพี่พิชัยเนี่ยบอกว่าโอ๊ยไอ้ผู้ชายคนนี้นะ
ก่อนมันจะเมามันสวมสูตรนะสวมสูตรไปนั่งดื่มกินอยู่ที่ร้านผม
ร้านลาบอุบลตั้งแต่เก้าโมงเช้านะฮะสั่งเหล้านะกับแก้มเต็มโต๊ะนะฮะ
พอบ่ายโมงขอออกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หนีหายไปไม่จ่ายเงินครับ
ประมาณเจ็ดร้อยบาททิ้งเสื้อสูทไว้ดูต่างหน้านี่แหละครับดูว่าเขาสั่งอะไรบ้าง
มีก้อยมีต้มมีอ่อมมีไก่มีข้าวเหนียวนะ อิ่มจังนะ
พี่พิชัยเนี่ยทราบเรื่องจึงให้เด็กในร้านโอ้ไม่ได้แล้วคิดตังค์เลยคิดตังค์เลย
น้องไปคิดตังค์เลย ก็จะเก็บเงินสามร้อยห้าสิบชายคนดังกล่าวก็พูดจานักเลง
แล้วก็ต่อยหน้าพี่พิชัยไปครั้งด้วยคนในร้านก็ช่วยกันจับตัวกันชุลมุนเลยนะครับ
พี่พิชัยก็นะโกรธอะก็ตบหน้าคืนไปครั้งหนึ่ง
จากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจสภ.เมืองสระบุรีนะครับแต่พอตำรวจมาถึงเนี่ยชายคนนี้นะ
แกล้งล้มไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้แหละฮะ เออนอนไปกับพื้นเลย แกล้งตายเหรอ
ไม่มีใครทำอะไรซะหน่อยนะครับจึงอยากจะเตือนบอกว่าอ้าวเดี๋ยวถ้าต่อจากนี้
ไปเจอผู้ชายคนนี้ไปกินร้านไหนมาแล้วเนี่ยนะ

ก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมกันได้ถ้าใครที่โดนโดนแบบนี้

ผมขายของก็แทบจะไม่ได้อยู่แล้ว
ยังดันมากินแล้วกินเยอะซะด้วย
กินแล้วชักดาบแบบนี้ แย่ แล้วนั่นน่ะตำรวจ
ต้องแบกกันเชียว